สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บุญชาวภูเก็ตอย่างพ่อตาขี้เหล็กครับ
โอ้โหแบบนี้จริงไม่เคยเห็นนะ

แล้วถ้าไม่ได้อ่านก่อนก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไรนะครับ

เขาบอกว่าพ่อตาขี้เหล็กนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในจังหวัดภูเก็ตเขานับถือกัน
ตามประวัติโบราณเขาเล่าว่าแบบนี้
พ่อตาขี้เหล็กเนี่ยเกิดจากปูนและดินที่เหลือจากการสร้างโบสถ์
แล้วนำมาปั้นเป็นรูปปั้นชายแก่ตรงที่บริเวณวัดชัยธารา
ชาวบ้านเขาก็นำรูปปั้นนี้เอามาไว้ในโบสถ์เพื่อให้คู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นภายในโบสถ์แห่งนี้

สั่งสมทำให้รูปปั้นตาขี้เหล็กมีฤทธิ์ในตัวเอง
คนที่มากราบไหว้ขอพรกับตาขี้เหล็กจึงได้โชคได้ลาบกลับไปตามที่หวัง
ซึ่งเสียงเนี่ยเขาก็พูดกันแบบปากต่อปากนะ
คนก็หลั่งไหลมาขอโชคขอลาบกันสมปรารถนากันไปก็หลายคน
ก็ทำให้ตาขี้เหล็กกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดภูเก็ตที่เขาไปกราบไหว้บูชากัน
รวมไปถึงนักท่องเที่ยว
ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวนี่นักท่องเที่ยวก็แวะเวียนไปกราบไห้กันเยอะ
เราก็เลยนำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย